โดยแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นะครับก็คือพรรคก้าวไกลครับคุณผู้ชมครับ รัฐบาลในครั้งนี้นะครับก็เป็นการ รวบรวม
ระร่วมนะครับที่เราเห็นตรงกันนะครับแล้วก็พร้อมที่จะผลัก ดัน นะครับ ผ่าน กลไก ของ รัฐบาล แล้วก็รัฐสภาโดยขณะนี้คุณผู้ ชมครับตำแหน่งการ นั่งนะครับก็คือพรรคก้าวไกลนั่งอยู่ตรงกลางนะครับ
แล้วก็ฝั่งซ้ายเรียงลำดับไปก็คือพรรคเพื่อไทยพรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทย แล้วก็พรรคพลังสังคมใหม่ครับ ส่วนที่บริเวณฝั่งขวานะครับคุณผู้ชม
ทั้งประเทศนะครับ ในส่วนต่อไปก็คงจะขอใช้เวลาสักเล็กน้อยครับในการ สื่อสารนะครับอ่าน บรรทักความเข้าใจไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่าเนื้อหาจะมีในลักษณะแบบไหนบ้างนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบตรงนี้นะครับ
ขออนุญาตเริ่มนะครับ บันทึกความเข้าใจ ร่วมกัน ในการจัดตั้งรัฐบาล
บันทึกความเข้าใจร่วมนี้ทำขึ้นเพื่อสร้างพื้นฐานในการจัดตั้งรัฐบาลและทำงานร่วมกันระหว่าง
พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง
พรรคเป็นธรรม และพรรคพลังสังคมใหม่
ทุกพรรคเห็นร่วมกันว่าภารกิจของรัฐบาลที่ทุกพรรคจะผลักดันนั้นต้องไม่กระทบต่อรูปแบบของรัฐ
การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์
ประกอบไปด้วยวาระร่วมดังต่อไปนี้
ข้อที่หนึ่งฟื้นฟูประชาธิปไตยรวมถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนให้เร็วที่สุด
โดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน
ข้อที่สองยืนยันและผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม
เพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศ
โดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้งกับหลักการของศาสนาที่ตนเองนับถือ
ข้อที่สาม ผลักดันการปฏิรูประบบราชการตำรวจ กองทัพ และกระบวนการยุติธรรม
ให้สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตย โดยยึดหลักความโปร่งใส ทันสมัย มีประสิทธิภาพ
และผลประโยชน์สูงสุดของประชาชน
ข้อที่สี่ครับ เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจ
ทั้งนี้ยังคงไว้ซึ่งการเกณฑ์ทหารยามศึกสงคราม
ข้อที่ห้าครับ ร่วมผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยคำนึงถึงหลักการด้านสิทธิมนุษยชน
และการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม
การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
รวมถึงทบทวนภารกิจของหน่วยงาน
และการใช้บังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคง
ข้อที่หกครับ ผลักดันการกระจายอำนาจ
ทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณ
เพื่อให้ท้องถิ่นตอบสนองความต้องการของประชาชน
ในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพ
และปราศจากทุจริต
ข้อที่เจ็ดครับแก้ไขปัญหาการธุรกิจทุจริต
คอร์รัปชันโดยการสร้างระบบและวัฒนธรรม
รัฐโปร่งใส เปิดเผยข้อมูลรัฐในทุกหน่วยงาน
ข้อที่แปดครับร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยยึดหลัก
เพิ่มรายได้ประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำ
และสร้างระบบเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรม
ข้อที่เก้าครับยกเครื่องกฎหมายเกี่ยวกับการทำมาหากิน
และการดำรงชีวิตของประชาชน
เช่นตัดลดหรือพักใช้ชั่วคราว
ซึ่งการอนุมัติอนุญาตที่ไม่จำเป็น
และเป็นอุปสรรคเพื่อปรับปรุงใหม่
ให้ความช่วยเหลือสภาพคล่องทางด้านการเงิน
สนับสนุนอุตสาหกรรมและสินค้าไทย
ให้มีความเข้มแข็งสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้
ข้อที่สิบครับ ยกเลิกการผูกขาด
และส่งเสริมการแข่งขันการค้า
ที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรม

โดยพรรคประชาชาติขอสงวนสิทธิ์
ในการไม่เห็นด้วยเฉพาะอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ด้วยเหตุผลด้านศาสนา
ข้อที่ สิบเอ็ด ครับ ปฏิรูปที่ดินทั้งระบบ
ด้วยการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
กระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม
แก้ปัญหาแนวเขตป่าไม้
และที่ดินของรัฐที่ทับซ้อนกับที่ดินของประชาชน
รวมถึงการทบทวนคดีที่เป็นผลจากนโยบายทวงคืนผืนป่า
ข้อที่ สิบสอง ครับ ปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้า
คำนวณราคาและกำลังการผลิตที่เหมาะสม
เพื่อลดค่าครองชีพประชาชน และสร้างความมั่นคงทางพลังงาน
ข้อที่ สิบสาม ครับ จะทำงบประมาณแบบใหม่
โดยเน้นใช้วิธีการจัดงบประมาณฐานศูนย์
ข้อที่ สิบสี่ ครับ สร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชน
ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงวัย
โดยคำนึงถึงความเหมาะสมและภาระทางการคลังระยะยาว
ข้อที่ สิบห้า ครับ แก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วน
ข้อที่ สิบหก ครับนำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชายาเสพติดให้โทษ
ผ่านการออกประกาศกระทรวงสาธารณสุข
โดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา
ข้อที่ สิบเจ็ด ครับ ส่งเสริมเกษตรและปศุสัตว์ปลอดภัย
ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มการเข้าถึงตลาดเทคโนโลยี
และแหล่งน้ำสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกร
เพื่อวางแผนการผลิตและรักษาผลประโยชน์เกษตรกร
ส่งเสริมอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร
เพื่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ข้อที่ สิบแปด ครับ แก้ไขกฎหมายประมง
อุปสรรค เยียวยา ฟื้นฟู และพัฒนาอาชีพประมงให้ยั่งยืน
ข้อที่ สิบเก้า ครับ ยกระดับสิทธิแรงงานทุกอาชีพ
ให้มีสภาพการจ้างงานที่เป็นธรรม
และได้รับค่าแรงที่เป็นธรรมสอดคล้อง
กับค่าคลองชีพและการเติบโตของเศรษฐกิจ
ข้อที่ ยี่สิบ ครับ ยกระดับระบบสาธารณสุข
เพื่อทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพ
ทั้งการส่งเสริมการป้องกันการรักษา
และการฟื้นฟูสุขภาพ
ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ปฏิรูประบบการศึกษา
เพื่อยกระดับคุณภาพลดความเหลื่อมล้ำ
และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ข้อที่ ยี่สิบสอง ครับ สร้างความร่วมมือและกลไกภายในและระหว่างประเทศ

รวมถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์
ข้อที่ ยี่สิบสาม ครับ ดำเนินการนโยบายการต่างประเทศ
โดยการฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยในอาเซียน
และเวทีระหว่างประเทศ
ตามกรอบความร่วมมือต่าง
โดยเฉพาะกรอบความร่วมมือพหุภาคี
รวมถึงรักษาสมดุลการเมืองระหว่างประเทศไทยและประเทศมหาอำนาจ
ทุกพักเห็นพ้องกันครับว่าร่วมกัน
การร่วมกันบริหารประเทศด้วยแนวทางการปฏิบัติ

ข้อที่หนึ่งครับทุกพักจะคุ้มครองสิทธิพลเมือง
และสิทธิทางการเมืองของประชาชนทุกคน
ข้อที่สองครับทุกพักจะทำงานโดยซื่อสัตว์สุจริต
หากมีบุคคลของพรรคใดมีพฤติกรรมทุจริต
ทุกพรรคจะยุติการดำรงตำแหน่งของบุคคลนั้นๆทันที
ข้อที่สามครับ ทุกพรรคจะทำงานโดยให้เกียรติซึ่งกันและกัน
จริงใจต่อกันสนับสนุนการทำงานซึ่งกันและกัน
โดยยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
มากกว่าผลประโยชน์ของพรรคใดพรรคหนึ่ง
ข้อที่สี่ครับทุกพักมีสิทธิ์ในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติม
แต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงร่วมฉบับนี้
โดยอาศัยอำนาจฝ่ายบริหารของรัฐมนตรีที่เป็นตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง
ข้อที่ห้าและข้อสุดท้ายครับ ทุกพรรคมีสิทธิ์ในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติม
แต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงนี้
โดยอาศัยอำนาจนิติบัญญัติของผู้แทนราษฎรที่สังกัดแต่ละพรรคการเมือง
เป็นการจบการอ่านบันทึกความเข้าใจร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ครับ
มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ข้อรวมถึงแนวทางการปฏิบัติอีก ห้า ข้อครับ

ต่อไปก็คงจะเป็นการลงนามของหัวหน้าพักแต่ละคนนะครับ
มวลชนสักเล็กน้อย แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการตอบคำถามของสื่อมวลชนครับ
เห็นร่วมกันสำหรับภารกิจของรัฐบาลที่ทุกพรรคจะร่วมผลักดันนะครับ
ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมผ่านทางไทยรัฐทีวีฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าข้อแรกก็คือการฟื้นฟูประชาธิปไตยรวมถึงการจัดทำรัฐมนูล
ฉบับใหม่ของประชาชนให้เร็วที่สุดโดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนครับส่วนข้อสองครับ
ยืนยันแล้วก็ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมเพื่อรับประกันสิทธิสมรส
สำหรับคู่รักทุกเพศโดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้งกับหลักของศาสนาที่ตนเองนับถือนะครับ
ส่วนข้อสามครับผลักดันการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพ
และกระบวนการยุติธรรมให้สอดคล้องกับหลักของประชาธิปไตย
โดยยึดหลักความโปร่งใสทันสมัยมีประสิทธิภาพแล้วก็ผลประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนครับ
เป็นระบบสมัครใจ ข้อ ห้า ร่วมผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพ
อย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยคำนึงถึงหลักการด้านสิทธิมนุษยชน
การอยู่ร่วมกันอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรม

ทบทวนภารกิจของหน่วยงาน
แล้วก็การบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงด้วยนะครับ
ส่วนข้อหกครับคุณผู้ชมครับเป็นการผลักดันการกระจายอำนาจ

เพื่อให้ท้องถิ่นตอบสนองความต้องการของประชาชน
ในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพปราศจากการทุจริต
โดยสร้างระบบและวัฒนธรรมรัฐโปร่งใส
เปิดเผยข้อมูลรัฐในทุกหน่วยงานครับ
ส่วนข้อแปดร่วมกันฟื้นฟูเศรษฐกิจ

แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำสร้างระบบเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรม
ส่วนข้อเก้าเป็นการยกเครื่องหมายกฎหมาย
เกี่ยวกับการทำมาหากินแล้วก็การดำรงชีพของพี่น้องประชาชน
เช่นตัดรถหรือว่าพักใช้ชั่วคราว
ซึ่งใบอนุญาตอนุญาตที่ไม่จำเป็น
แล้วก็เป็นอุปสรรคเพื่อระบบการปรับปรุงระบบใหม่
ให้การช่วยเหลือเกี่ยวกับสภาพคล่องทางด้านการเงิน

รวมไปถึงสินค้าไทยให้มีความเข้มแข็ง
และสามารถสร้างการแข่งขันกับตลาดโลกได้นะครับ
ส่วนข้อสิบครับเป็นการยกเลิกการผูกขาด

ซึ่งในข้อนี้พรรคประชาชาติไม่เห็นด้วยนะครับ

ส่วนข้อ สิบเอ็ด นะครับเป็นการปฏิรูปที่ดินทั้งระบบ
ด้วยการผลักดันกฎหมายปฏิรูปที่ดิน
กระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมแก้ปัญหาแนวเขตป่าไม้ Um, international media.
แก้ปัญหาแนวเกียรติภัณฑ์ไหม
ดินอย่างเป็นธรรมแก้ปัญหาแนวเขตป่าไม้และที่ดินของรัฐ

รวมถึงการทบทวนคดีที่เป็นผลจากนโยบายการทวงคืนผืนป่าด้วยนะครับ

โดยบนเวทีเป็นหัวหน้าพักการเมือง

คณะกรรมการบริหารพักของแต่ละพักการเมือง

ก็จะเป็นการตอบคำถามกับสื่อมวลชน
ซึ่งมีทั้งสื่อมวลชนของไทยแล้วก็ต่างประเทศ
อยู่ในห้องการประชุมในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งข้อสิบสามก็คือการจัดทำงบประมาณแบบใหม่
โดยเน้นใช้วิธีการจัดงบประมาณฐานศูนย์ครับ
ส่วนข้อสิบสี่ก็คือสร้างระบบสวัสดิการ
การดูแลประชาชนตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงวัย
โดยคำนึงถึงความเหมาะสมและภาระการคลังระยะยาว
ข้อสิบห้าคือการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วน
เป็นการนำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษ
โดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา
ส่วนข้อสิบเจ็ดเป็นการส่งเสริมเกษตรและปศุสัตว์นะครับปลอดภัยคุ้มครอง
รักษาผลประโยชน์ของเกษตรกรลดต้นทุนการผลิต
ส่งเสริมการตลาดส่งเสริมการเข้าถึงเทคโนโลยีและก็แหล่งน้ำด้วย
นะครับ ส่วนข้อ สิบแปด ครับเป็นการแก้ไขกฎหมายประมง
ขจัดอุปสรรคเยียวยาฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาอาชีพประมงให้ยั่งยืน
ส่วนข้อ สิบเก้า ยกระดับสิทธิแรงงานทุกอาชีพให้มีสภาพการจ้างงานที่เป็นธรรมนะครับ
แล้วก็ได้รับค่าแรงที่เป็นธรรมสอดคล้องกับค่าครองชีพ

นะครับเป็นการปฏิรูประบบสาธารณสุข ข้อที่

และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ข้อ ยี่สิบสอง สร้างความร่วมมือและกลไกภายในและก็ระหว่างประเทศ
เพื่อแก้ปัญหาฝุ่นพิษรวมถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
ให้เป็นศูนย์หรือว่าเนสซีโร่ให้โดยเร็วที่สุด
ครับข้อ ยี่สิบสาม นะครับคุณผู้ชมครับดำเนินการนโยบายการต่างประเทศ
โดยการฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยในอาเซียน
และรักษาสมดุลการเมืองระหว่างประเทศของไทยกับประเทศมหาอำนาจครับ
ส่วนในช่วงต่อไปจะเป็นการตอบคำถามกับสื่อมวลชน
โดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ เดี๋ยวเราเราทีละคนนะครับทีละคนนะครับ ขออนุญาตนะครับ เชิญพี่ประวิตรครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ประวิตร โรจนพฤกษ์จากข่าวสดอังกฤษ
ตอนนี้แสดงว่ารัฐบาลก้าวไกลถ้าตั้งได้
คงไม่สามารถจะแก้กฎหมายนี้หรือเปล่าเพราะเสียงยังไงก็ไม่พอ

คำถามที่สองเรื่องกัญชา อยากจะให้ขยายความนิดนึง
ที่ให้คนนั่งสูบทั่วไปซึ่งตอนนี้มีอยู่มากมายในกรุงเทพ
แล้วก็เมืองต่างหัวเมืองต่างจะต้องปิดตัวลงใช่หรือไม่นะครับ
คำถามสุดท้ายถามคุณพิธาแล้วอาจจะเป็นเรียนถาม
ท่านหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติด้วยนะฮะ
ถ้าคนคนนั้นคนไทยคนนั้นเป็นมุสลิมหรืออาจจะศาสนาอื่นก็ตามแต่เนี่ย
จะไม่สามารถจดทะเบียนสมรสเท่าเทียม หรือทะเบียนสมรส

สำหรับคำถามข้อแรกนะครับการ ยื่นการแก้ไขมหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
แล้วก็การที่จะให้มีการอภิปรายกันในสภานะครับ
แล้วก็รวมถึงการหายุติเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
พรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันที่ยังจะทำอยู่นะครับ
เมื่อกุมภาหกสี่เราก็ได้ยื่นเข้าไปสู่สภาแล้วนะครับ
แต่ว่าไม่มีการบรรจุสำหรับครั้งนี้นะครับ
ผมคิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ยังมีการยื่นอยู่โดยการดำเนินการของพรรคก้าวไกลครับ
ข้อที่สองเรื่องของกัญชานะครับ
ปัญหาของกัญชานี้อยู่ที่สภาพบังคับครับ
นำกัญชากลับไปเป็นบัญชียาเสพติดให้โทษ
ผ่านการออกประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
โดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์ของกัญชาเนี่ย
ก็หมายความว่าจะมีการควบคุมนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีสภาพบังคับ
เพราะว่าโดนปลดออกล็อกออกจากยาเสพติด
แต่กฎหมายก็ยังไม่มีก็เลยทำให้เกิดการสูญญากาศ
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำถูกต้องตามกฎหมายมาโดยตลอด

ก็คือพวกกัญชาที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
แอบเปิดแอบนำเข้าเข้ามา

กัญชาที่ มาจากการนำเข้าจากต่างประเทศ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะต้องน่ากังวลใจแต่อย่างใดนะครับ
ข้อที่สามในเรื่องของสมรสเท่าเทียม
เดี๋ยวผมขออนุญาตตอบก่อนแล้วเดี๋ยวให้ท่านวันนอร์ได้อธิบายต่อ
ก็อย่างที่บอกครับ สมรสเท่าเทียมเป็นการรับรองสิทธิ์

ไม่ได้การบังคับประชาชนที่อาจจะเห็นขัดแย้งกับหลักของศาสนาแต่อย่างใด
การทำพิธีสมรสนั้นจะต้องประกอบด้วยคู่สมรส

ทั้งสองอย่างนั้นจะไปบังคับไม่ได้
คือหนึ่งคู่สมรสถ้าไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาแล้ว
กฎหมายจะไปละเมิดหรือบังคับไม่ได้
ประการที่สองผู้ที่จะทำการสมรส
เช่นโต๊ะอิหม่ามกอเตบบิลัน
ถ้ามาไม่ถูกต้องจะไปบังคับให้เขากระทำพิธีนั้นไม่ได้
เพราะขัดกับหลักศาสนา เช่นเดียวกับศาสนาอื่นก็เช่นเดียวกัน
ผมเข้าใจว่าพระตามโบสถ์ต่าง
ถ้าไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาที่ตัวเองเชื่อถือ
ก็ไม่สามารถจะให้พระหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนั้น
กระทำพิธีให้กับคู่สมรสที่ไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาได้ครับ
ครับเชิญต่อเลยครับ ทางฝั่งซ้ายครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขสันติจงมีแด่ทุกท่านครับ
ประเด็นสำคัญที่ผมมาถึงที่นี่
มีประเด็นเดียวฮะเกี่ยวกับกระบวนการสันติภาพ
ถ้าว่ารัฐบาลที่จัดตั้งโดยก้าวไกลและพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดนี่

อยากถามว่าคำถามแรกคือมีพรรคไหนหรือว่าใครดูแลเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะ
และก็โดยปกติตลอด สิบเก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
พอพูดถึง คณะพูดคุยหรือว่าโต๊ะเจรจาเนี่ย ทหารจะเป็นการ
ทหารจะเป็นผู้นำในการพูดคุยก็เจรจา
หลังจากนี้ทหารจะมีบทบาทนำเหมือนเดิม
หรือจะเปลี่ยนเป็นพลเรือนหรืออย่างไร
และกระบวนการเสรีภาพจะจบในสมัยของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไหมครับ

ก็สำหรับเรื่องนี้เป็นเป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะครับ
นำโดยผมครับนายกรัฐมนตรีที่จะดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะครับ
ในส่วนของบุคคลว่าใครจะดูแลในแต่ละกระบวนการ
หรือว่าในแต่ละหน่วยงานที่มีอยู่หน่วยงานจะดีอยู่ไหม
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องรายละเอียดที่จะต้องลงกัน
แต่ขอให้คำมั่นสัญญานะครับว่า
ในเรื่องของกระบวนการสันติภาพเนี่ย
ต้องมีพลเรือนอยู่ในกระบวนการนะครับ

แต่ผมคิดว่าพลเรือนต้องนำทหารในเรื่องนี้
แล้วก็เรื่องของ ความภัยความมั่นคงเนี่ย

ทางอาหารทางสาธารณสุขแก้ไขปัญหา
แต่ไม่ใช่ใช้งบประมาณสี่แสนล้านห้าแสนต่อปี
แล้วก็เป็นเรื่องของ ความมั่นคงอย่างเดียว
เพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องอย่างนั้นนะครับ
เชิญท่านต่อไปครับ ทางฝั่งขวาบ้างแล้วกันครับ

ถ้าก้าวไกลยังยืนยันที่จะใช้เรื่องของสภาในการแก้หนึ่งหนึ่งสอง

เพราะว่าหลังจากที่เรามีทีมเจรจา
นะครับก็มีโอกาสได้ ตอบนะครับคลายข้อกังวลใจของวุฒิสภา
หลายเรื่องนะครับถึงเจตจำนงถึงเนื้อหาของกฎหมาย
ที่ตั้งใจที่จะทำให้กฎหมายม หนึ่งหนึ่ง
ไม่เป็นเครื่องมือในการโจมตีกันทางการเมืองทำลายทางการเมือง
แล้วพอได้รับคำอธิบายให้อธิบายให้เห็นว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราได้ยื่นไปแล้ว
หรือว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ ความเป็นสากลก็ดี
ดำรงอยู่ฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์
ก็น่าจะทำให้ วุฒิสภาสบายใจมากขึ้น

นะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่า
มหนึ่งหนึ่งสอง ก็เป็นหนึ่งในสี่สิบห้ากฎหมาย
ที่พักเก้าไกรได้เตรียมยื่นเข้าสภา
และพรรคก้าวไกลก็ยืนยันที่จะยื่น
แล้วก็ให้มีการพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะในสภานี้แน่นอน
แล้วก็ในมุมกลับกันก็ไม่ได้คิดว่าจะสร้างความกังวลใจ

บางทีก็อาจจะฟังข้อมูลมาที่ไม่ตรง
แต่ว่าถ้าได้มีโอกาสพูดคุยกันก็เป็นในทิศทาง
เป็นแนวทางที่ดีจากที่ได้รับรายงานจากทีมเจรจาของของพรรคก้าวไกล

เชิญท่านข้างหลังที่ใส่แมสครับ

ซึ่งสำหรับประเด็นที่หลายคนมีความสงสัย

ก็คือการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละครับ
ทางด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
ยืนยันนะครับว่าจะมีการยื่นนะครับการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
และถือว่าไม่เป็นอุปสรรคในการที่จะขอคะแนนจากทางด้านสวนะครับ

ทางด้านเลขาของพักเก้าไกลออกมาเปิดเผย

ให้ทางด้านสวได้มีการปรึกษาหารือกันนะครับ
ต้องติดตามโดยเฉพาะคะแนนเสียงจากคณะสว.

รายงานสดจากโรงแรมคอนราดกรุงเทพมหานครครับ

ในที่สุดรัฐบาลก้าวไกลก็มี สามร้อยสิบสาม เสียง
ในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคร่วมรัฐบาลครับ
ข้อแนวการปฏิบัติร่วมกัน แปด พรรค